คุณผู้ชมครับเราไปดูเหตุการณ์เพิ่มเติมให้อีกหน่อยกันแล้วกันนะฮะ
เมื่อวานนี้เห็นภาพแล้วก็ระทึกเหลือเกินที่นครนายก
ควายแม่ลูกอ่อนสองตัวเนี่ยมันคลั่งนะครับ
ไล่ควิดเจ้าของตายไปหนึ่งเจ็บสามนะฮะ
วันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวไปตามความคืบหน้ากันแต่ไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันอีกครั้งนะฮะ
เป็นช่วงที่เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องมาช่วยกันไล่จัดการกับควายแม่ลูกอ่อนนะฮะ
คือมีลูกอีกสองตัว

แม่สองตัวลูกสองตัวรวมเป็นสี่ตัว
คือสุดท้ายควายแม่ลูกอ่อนสองตัวเนี่ย
ก็ต้องใช้ปืนเนี่ยยิงแล้วก็ตายนะ
ส่วนลูกสองตัวเนี่ยเป็นปืนยาสลบนะ
ตัวหนึ่งก็สลบอยู่แต่อีกตัวนึงมันไม่สลบ
มันหนีกระเจิงเข้าป่าไปนี่ก็ยังตามกันอยู่เลยนะครับทุกผู้ชมครับ
คือตัวแม่เนี่ยความจริงก็ที่พยายามใช้ปืนยาสลบแล้ว
แต่มันเอาไม่อยู่อะฮะค่ะก็จำเป็นต้องใช้กระสุนนะครับ
ตะบนศรีกระอางอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานนี้ นี่
อันนี้ลูกมันนะครับที่ถูกปืนยาสลบเข้าไปตัวหนึ่งตัวแม่นี่ตายไปแล้วอีกตัวหนึ่งนี่ยาสลบก็โดนแต่ว่ากระเจิงเข้าไปข้างด้านใน
คือเมื่อวานที่เล่าไปคุณผู้ชมก็ถามเหมือนกันว่าอ้าวแล้วทำไมตัวแม่ไม่ใช้ปืนยิงยาสลบเหมือนกันล่ะ
ครับ เอาไม่อยู่ฮะเจ้าหน้าที่บอกเอาไม่อยู่นะครับ แต่เจ้าที่บอกเอาไม่อยู่จริงนะคะ
ก็เลยจำเป็นนะครับ เหตุการณ์เนี่ยเมื่อวานนี้ตอนบ่ายนะฮะ
แต่ว่าความจริงเนี่ยเย็นวันอาทิตย์เนี่ยมันเริ่มคลั่งมาก่อนแล้วนะฮะ ส่วนผู้ตายคือนางประเสริฐเทพสงเคราะห์อายุห้าสิบ
เป็นเจ้าของควายทีแรกบาดเจ็บสาหัสไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลบ้านนานะครับ
นี่ฮะลักษณะสภาพที่ถูกควิดเข้าไปนะครับ
ส่วนคนเจ็บมีสามคนมีนายสมทรงอายุสามสิบสองเป็นน้องชายนางประเสริฐผู้ตาย
มีนางสาวประพัดศรอายุยี่สิบหกเป็นลูกสาวนางประเสริฐ
ซึ่งบาดเจ็บเล็กน้อยแล้วก็นางสาวพัสลาภาอายุสิบหกเป็นหลานสาวนางประเสริฐ
นี่ก็บาดเจ็บเหมือนกันต้องเย็บสามสิบเข็มนะถูกควิดเข้าโคนขาขวาแล้วก็ตามร่างกายด้วย
หลังเกิดเหตุชาวบ้านกับตำรวจแล้วก็ประสุทธิ์ก็อย่างภาพที่เห็นแล้วฮะ
ลูกสองตัวใช้ปืนยาสลบยิงนะเป็นผลสำเร็จตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งมันยังตกใจ
หนีกระเจิงเข้าไปอยู่ เข้าไปในป่าไม่รู้ว่าจะไปสลบอยู่ตรงไหนหรือเปล่านะฮะคือชาวบ้านตอนนี้ก็เลย
ใช้วิธีเอาควายอีกฝูงเนี่ยมาผูกล่ออยู่แถวนั้น
เผื่อลูกควายที่มันหนีกระเจิงเข้าป่าเนี่ย
อาจจะออกมาแล้วค่อยมาว่ากันอีกทีในตอนนั้น

แต่ควายแม่ลูกอ่อนเนี่ยตัวแม่สองตัวเนี่ยเอาไม่อยู่

ลูกสาวของผู้ตายซึ่งก็บาดเจ็บด้วยคือนางสาวประพัดศร

แต่ขายไปเลยขายยกคอกไปเลย
ล่าสุดพี่ชายอยากจะได้มาเลี้ยงอีกพ่อเลยไปซื้อมาสี่ตัว
เป็นลูกควายตัวผู้สองตัวอายุปีกว่ากับตัวแม่อีกสองตัว
ก็คืออายุเจ็ดปีกับอีกตัวห้าปีก็ซื้อมาได้สี่วันนะฮะ
เธอบอกว่าเริ่มจากบ่ายวันอาทิตย์ก่อนนะสักบ่ายสาม
ตัวเธอเนี่ยตัวประพัดศรกับ พัชราภาที่เป็นหลานสาว
เดินไปดูควายกัน เออว่าเออมันกินย่ากันหรือยัง ค่ะ
ทีแรกก็เห็นแล้วล่ะว่ามันเริ่มหงุดหงิดแต่ก็ไม่ได้คิดอะไร
ก็ไปแกะเชือกที่ล่ามเอาไว้ปรากฏว่าควายมันพุ่งชนฮะ
ตอนนั้นหลานสาวเนี่ยถูกชนกระเด็นไปก่อนแล้ว
แล้วมาชนเธอจนบาดเจ็บที่ขาด้วย ขณะที่นายสมทรง
ลูกชายของนางประเสริฐผู้ตาย บอกว่าพอรู้ว่าควายเนี่ย
มันควิดน้องสาวกับหลานนะเหตุการณ์คือบ่ายสามวันอาทิตย์
โมงเย็น สมทรงกับแม่ก็เลยพากันไปดูควาย
กำลังจะผูกเชือกควายปรากฏว่าควายมันวิ่งชนไล่ควิดฮะ
คือนางประเสริฐที่เป็นแม่เนี่ยถูกควิดจนเสียชีวิต
เขายืนยันว่าตั้งแต่ซื้อควายสี่ตัวนี้มาเนี่ย
มันไม่เคยมีทีท่าหงุดหงิดหรือว่าตื่นตกใจอะไรนะฮะ
แต่เพิ่งซื้อมาสี่วันนะเพิ่งซื้อมาได้สี่วัน
ไม่รู้ว่าอยู่ดีวันนั้นเนี่ยวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
มันเกิดมาคลุ้มคลั่งได้ยังไงไล่ทำร้ายคนในครอบครัว
คาดว่ามันอาจจะเป็นสายพันธุ์ด้วยหรือเปล่า
เพราะมันเป็นควายสายพันธุ์มูร่าผสมกับสายพันธุ์ไทย

แล้วจะไปแกะไป กินย่านั่นแหละค่ะ
แล้วหลานอยู่ข้างหลังก็แอบอยู่ข้างหลังเนี่ยค่ะ

ก็เลยเสยหลานเลย หนูก็ยืนอยู่ตรงนั้นช่วยหลาน
ฟึดแล้วก็มองมองอย่างนี้ถ้าใครขยับมันจะเอา
เห็นบอกแม่อย่าเพิ่งเดินเข้าไปนะเดี๋ยวผมเข้าเอง พักเดียวมันหันมาหาแม่แล้วมันโดดใส่แม่ แม่
นึกว่ามันไม่ชนมันก้มหน้าใส่มันเลย แล้วผมก็โดดไปช่วยมันช่วยไปถีบมันอะ แล้วมันก็หันมาผมมา มันก็แทกผมกระเด็นแล้วมันก็ตามมาพอดีผมลุก ลุกเสร็จผมก็มันก็หัน
หาไม่ลุกถีบมันไปจับเขามันอะแล้วมันก็เหวี่ยงผมกระเด็นเลย

คือฟังแล้วก็น่ากลัวเหมือนกันแล้วคือไม่ใช่เรื่องเล่นเลยนะฮะ
ท่านผู้ชมครับช่วงที่มันเกิดเหตุที่ว่าควายไล่ควิดแล้วเนี่ยนะครับ
ทางเจ้าของควายกับครอบครัวเนี่ยทางชาวบ้านหรือว่าญาติญาติเนี่ย
เขาก็รีบมาช่วยกันไล่ต้อนควายก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาถึงนะฮะ
อันนี้เป็นภาพตอนที่เจ้าหน้าที่พยายามไล่ใช่ไหมฮะ
แต่ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาถึงเนี่ยอย่าง สมชายเนี่ยเขาเป็นญาติญาติ
เขามาช่วยล้อมจับแม่ควายที่คลั่งอยู่นะแล้วมีชาวบ้านด้วยนะครับ
ปรากฏว่าเอาไม่อยู่ฮะ คือสมชายเนี่ยบอกว่า ต้องหนีปีนขึ้นต้นไม้หนีเลยนะครับ
เพราะว่าควายเนี่ยมันไล่ชนเกือบเอาชีวิตไม่รอดมันคลั่งมาก
นี่ฮะคุณสมชายนะครับ คือคุณสมชายเนี่ยเขาชื่อโรเบิร์ตคนแถวนี้จะเรียกเบิร์ตนะครับ
ซึ่งบอกว่าเขามาช่วยล้อมจับควายแต่ควายมันคลั่งมากต้องหนีขึ้นต้นไม้
แต่ปรากฏว่า ตั้งใจจะปีนต้นไม้หนีไม่ทันนะฮะสะดุดเถาวันล้มก่อน
ค่ะบอกปีนไม่ไหวด้วย เมื่อวานเขาก็ได้เล่าให้เราฟังอยู่
ใช่ที่บอกว่าโดนเหยียบอะ ใช่คือพอล้มปุ๊บตั้งสติได้แกล้งตาย
นอนกับพื้นนั่นแหละแล้วแกล้งตายนอนราบกับพื้น ควายมันก็คือมันควิดไม่ได้
เขานอนราบอยู่เหมือนกับมันงัดไม่ถึงอะไรอย่างเงี้มันก้มมาไม่ถึงนะครับ
ก็เลยเหยียบหลังเขาเหยียบหลังแล้วก็เดินผ่านไป
สุดท้ายเนี่ยเอาตัวรอดจากควายไล่ควิดได้ นี่ฮะข้างหลังนี่ยังมีแบบรอยอยู่เลย
แต่ส่วนหนึ่งเขาบอกเขาเชื่อในบารมีของหลวงปู่ทวดพระสมเด็จ
แล้วก็หลวงพ่อเกิดวัดสะพานอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกที่ห้อยคออยู่
ที่คุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย
คนหนึ่งก็ขึ้นต้นไม้ผมก็วิ่งรอบต้นไม้ไว้ ทีนี้เครือนพันขามันก็เลยล้มมันก็จับเขาไว้มันก็ชนอยู่งั้น
มันก็ชนอยู่งั้นแต่มันมาเหยียบกลางหลังแล้วมันก็ชนอยู่งั้นประมาณยี่สิบกว่าที
มันก็ถอยออกไปมันก็ไม่มองเราอีกผมจะเห็นต้นไม้มันก็ขึ้นต้นไม้ทันทีนี้มันก็วิ่งออกมาอีกมันก็ชนอยู่
มันอย่างนั้นชนต้นไม้อยู่งั้น มันกำลังบ้ามัน
เพราะเราเลี้ยงควายมานานแล้วผมผมรู้ว่าควายเนี่ยถ้าถ้านอนมันจะชนเราไม่ได้
เพราะมันก้มไม่ได้แล้วเพราะมันจะติดจมูกพอหน้ามันยาว
มันก็ชนได้แค่โฉบไปโฉบมาโดนหูไปทีเดียว โดนแค่นั้นเองครับ
นี่ก็ฟังวิธีการจากพี่สมชายไปด้วย ใช่ค่ะแต่เหยียบกลางหลังก็น่ากลัวเหมือนกันนะคะ
น้ำหนักเขาเยอะ ใช่แล้วจุดสำคัญกลางหลังกระดูกสันหลังอย่างเงี้
โชคดีที่เขาเหยียบแล้วเขาไป ใช่ไหมฮะ จริง
ก็ต้องแสดงความเสียใจด้วยนะครับสำหรับผู้ตายเนี่ยทางครอบครัว
ตั้งบำเพ็ญกุศลศพที่วัดอินประชารามนะครับจะชาปนกิจวันเสาร์ยี่สิบสามตุลาคม
ค่ะ เผื่อจะเป็นเทคนิคเอาไว้เผื่อแหมบางทีเราก็ไม่รู้มันจะเกิดขึ้นหรือเปล่าใช่ไหม
อืมไปเจอควายไล่ควิดอะไรเนี่ยพี่สมชายเขาบอกนอนราบกับพื้นไว้ก่อน
ค่ะมันก็ควิดไม่ได้ แต่ก็มันก็จะเหยียบนั่นแหละใช่ไหมก็ต้องระวังตรงนั้นเอาต่อ